นี่คุณผู้ชมคะที่ไหนพิกัดไหนรายงานกันเข้ามาได้
แล้วมีกระจังหน้ามาด้วยแบบนี้ค่ะ คือมันหลุดมาทั้งหมดเพราะว่า เจอน้ำอะ โอ้ฮะ

เผื่อเป็นของแฟนข่าวเช้าหัวเขียวเอาห้องข่าวหัวเขียว
อาจจะได้ติดต่อไปขอรับทะเบียนได้ค่ะ
ซึ่งเอาจริงนะเจ้าหน้าที่เขาเจอพวกปลายทะเบียนพวกนี้

เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วม
เพราะว่าเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของขอนแก่นไง
แล้วเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนที่ขอนแก่นเนี่ยบอกว่า
พอน้ำท่วมคลี่คลายแล้วนะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจตลอดเลยตรงแนวตรงถนนจอมพล

หนึ่งเลยเนี่ยต้องเอาขยะออกจากท่อระบายน้ำ

แล้วสองดูซิพวกข้าวของมีค่าอะไร
ใครทำหล่นหายมาพร้อมน้ำ

จนถึงจวนผู้ว่าระยะทางตรงนั้นประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็พายเรือสำรวจนะคะ
นับดูแล้วเนี่ยมีป้ายทะเบียนอยู่สิบห้าป้าย
แล้วก็มีกระจังหน้ารถอีกชิ้นหนึ่ง
ก็รวบรวมมาเก็บไว้ตรงหน้าจวนผู้ว่าตั้งเรียงเรียงเรียงเอาไว้แบบนี้นะคะ อืม
ซึ่งชาวบ้านเผื่อคนไหนผ่าน
แล้วเอ้ยทะเบียนฉันหลุด หายไปกับน้ำ อ่า
มาติดต่อขอรับคืนได้จะได้ไม่ต้องไปแจ้งหาย
ไปทำป้ายทะเบียนใหม่นี่มาดูแล้ว
เอ๊ะ ของหนูไหมคะ มีไหมมีของพี่ไหม
มีอยู่เท่านี้ใช่ไหมคะมีตรงจุดอื่นอีกไหมคะ
เพราะว่ารถหนูก็หายไปเหมือนกันค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่าไปติดต่อ
จะทำทะเบียนใหม่จะต้องแจ้งหายมันเสียเงินเสียเวลา

แต่นี่ก็มีนะมีคนมาติดต่อขอรับคืนไปแล้ว